แล้ววันนี้นะมีข้อมูลเชิงลึกมาให้ดูด้วย
ซึ่งข้อมูลเชิงลึกนี่มาจากใครล่ะ มาจาก
มีคนเอาไปให้คุณวิโรธ
และคนที่เอาไปให้คุณวิโรธคือคือสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย

ค่อยนะพร้อมนะคุณผู้ชมค่ะ
ไปไปพร้อมกันไปดูข้อมูลเชิงลึกกันหน่อยค่ะ

ที่ทางสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ยนะคะ

ว่าที่สสก้าวไกลให้ช่วยตรวจสอบหน่อย
แล้วในเอกสารเนี่ยมันเป็นข้อมูลเชิงลึก
เชิงลึกค่ะเกี่ยวกับขบวนการสวยสติ๊กเกอร์
ก็จะระบุเลยนะแหล่งที่มาของป้ายสติ๊กเกอร์

เขาบอกว่าตำรวจที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้นะ
มีตั้งแต่ระดับผู้กำกับไปจนถึงระดับรองผู้การ
แล้วก็จะมีหน่วยงานอื่นสังกัดอื่นที่ไม่ใช่ตำรวจด้วย
แล้วนอกจากนี้ค่ะในเอกสารก็ยังระบุถึงสถานที่ตั้งด่านชั่งน้ำหนัก
เส้นทางวิ่งประเภทของรถบรรทุก
ตัวอย่างบ้างไหมดูตัวอย่างหน่อยนะ
ตัวอย่างเนี่ยนี่ป้ายใบโพปั่น อ่า ปั่น
เจ้าของป้ายเนี่ยชื่อเค ประจำด่านช่างชนบุรี
ตอนนี้โดนย้ายมาด่านช่างสุวินทวงศ์
บรรทุกตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็สินค้าทั่วไป
ร่วมกับคนชื่ออีทป้ายสุขสมบูรณ์เดิม
แล้วร่วมกับพันธุ์ตำรวจเอกสอเสือ
วิ่งภาคตะวันออกมอเตอร์เวย์ภาคกลาง
อันนี้อันนี้ใบโพปันนะ รูปกระต่ายล่ะรูปกระต่าย รูปกระต่ายเป็นอะไร ครับ เออกระต่าย
ยิ้มสีส้มๆนี่นะ ราคาเนี่ยหลากหลายตั้งแต่ สามพัน สูงสุด สองหมื่นเจ็ดพัน นะ ใช่ค่ะ
ราคาสูงสุดเนี่ยพรีเมียมนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง ค่ะ เออ
ทำอะไรก็ได้บนท้องถนนนะราวกับเป็นเจ้าของถนน
ส่วนวิธีการขายสติ๊กเกอร์เนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่ระดับล่าง
เช่นในสิบในดาบแล้วก็ให้รถบรรทุกเนี่ยพอโดนเรียกปุ๊บนะ
คุณไปเคลียร์กับเจ้านายผมนะ ไม่เคยรู้เลยเจ้านายเป็นใคร ครับ
ไม่มีใครรู้เลยนะ แล้วประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทย นั่นน่ะสิ
อย่างท่านอภิชาติไพรรุ่งเรืองเนี่ยบอกว่าจากการที่ผมคาดการณ์
พบว่ารถบรรทุกที่มีการจ่ายสวยมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือประมาณ สองแสน คัน
แล้วปัญหานี้มีมานานแล้วเกือบสามสิบปี
แล้วอะโอ้โห แล้วไอ้ปัญหานี้ที่บอกว่ามีมาเกือบจะสามสิบปีที่ผ่านมา
ร้องเรียนเรื่องนี้ไปยังทุกกรมทุกกอง ระดับสูงตั้งแต่ สูงจริง เอาตั้งแต่นายก ร้องเรียนไปถึงผบตร ร้องเรียนไปถึงรัฐมนตรีคมนาคม อ่า เออ ฮะ อ่า เออ เอ
แต่ท่านประธานสหพันธ์บอกไม่สำเร็จเหรอ
คือไม่ได้บอกนะว่าหมายถึงรัฐบาลสมัยไหนนะ
ยกคนไหนใช่ไหมแต่ว่าบอกว่าเรื่อง มันร้องมาสามสิบปีมา แล้ว ก็มันตั้งสามสิบ ปีไม่รู้ รัฐบาลชุด ไหนอะ
ทีนี้เดี๋ยวจะให้ลองฟังเสียงหน่อยไหม
ลองฟังเสียงของประธานสหพันธ์ขนส่งทางบกนิดนึงค่ะ ใช่ เขาว่าแซบอยู่นะปล่อย เสียงแซบอยู่ นี่เรามีคลิปอยู่นะครับ ว่าเขารีดไถเรายังไง เรียกเงินเรายังไง มีการออกสติกเกอร์ยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น
ถ้าอยากจะรู้ลึกเดี๋ยวผมจะมอบรายละเอียดช็อตเด็ด ๆ ให้ท่านนำไปเผยแพร่ได้ครับในประเทศไทยเรา ถนนหนทางที่ก่อสร้างมาเป็นเงินหลายแสนล้านล้านนะครับ ก็มาถูก
ทำลายโดยส่วยสติกเกอร์ สิ่งที่ท่านได้ทำมา สมควรที่จะหยุดได้แล้วนะครับ แซ่บปะล่ะนี่ครับโอ้โหท่านเปรียบเทียบเห็นภาพเลยหลังจากรับเอกสารแล้วนะครับนายวิโรจน์นะครับ
เรื่องสวยสติ๊กเกอร์มีเบอร์โทรแปลกโทรหาหลายสายเลย
เจ้าหน้าที่ที่ทำผิดเลิกซะนะครับแล้วยอมรับด้วยว่าตั้งแต่ออกมาเปิดโปงเรื่องสวยสติ๊กเกอร์เอ๊ะมีโทรเบอร์โทรแปลกๆโทร หาหลายสาย เลย นะครับอยากจะขอเคลียร์ ไม่เอาตัดสายทิ้ง นะครับ เออเออมีไหม อ๋อเหรอท่านรับไหม อ๋อ
ยืนยันต่อหน้าสื่อมวลชนไม่มีการรับเคลียร์แล้วครับ ค่ะ
ก็ไม่อยากให้กลับไปทำแบบนี้อีกครับ
ลองดูครับว่าจะหมดไหม
ใครนะบอกไว้ยังไม่ได้รับรายงานยังไม่ได้รับเรื่องอ่า
แต่นี่บอกว่ามีมาสามสิบปีแล้วนะครับ ค่ะ